ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่

หนึ่งนั้นต้องมีพิซิโก้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งจะจบพร้อมกับรุ่นที่ผ่านมา
แล้วก็หลายคนก็มีฝีมือเป็นอดีตทีมชาติแล้วก็ทำงานกันมาอย่างยาวนาน
แต่ว่าเรื่องของโครงสร้างนะครับเรามาติดตามข่าวเล่าย้อนจากวันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
เพราะว่าโค้ชเชงก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่คุยกับทางโซรันยันโควิชก็บอกนะครับว่า
แต่ว่าเป้าหมายแรกที่ต้องทำเลยก็คือว่า
แกนหลักพวกนี้เนี่ยคัดเด็กห้าสิบคนมาจะใช้ใครทำก็ต้องคุยให้ชัดเจน
แล้วก็เด็กสิบเก้าปีก็จะดูจากชุดโค้กครับนี่แหละนะครับ
กำลังแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายกันอยู่เนี่ย
โค้ชก็ยืนยันนะครับว่าก็คงจะเน้นว่าเด็กต้องสะทายตัวโค้ชด้วยหนึ่งเรื่องสอง

ต้องเข้าใจเด็กด้วยคือโค้ชไทยอาจจะเข้าใจเด็ก
เข้าใจวัฒนธรรมของเด็กไทยได้มากกว่าโค้ชต่างชาติ
อาจจะเข้ากันได้ง่ายขึ้นคุยกันได้ง่ายขึ้นเถอะ
เวลาเรื่องการสอนเรื่องการแนะนำเทคติกอะไรต่าง
ซึ่งก็ยืนยันเลยนะคะว่าทีมโค้ชก็น่าจะเป็น

ครับก็จะเป็นชุดที่ต้องเตรียมเอ่อ
ฟุตบอลอีกสองปีข้างหน้าที่จะมี
มีขึ้นในอีก อีกสองปีข้างหน้าก็จะเป็น
เราก็ต้องดูว่าใครจะเหมาะสมที่สุดนะครับ
ที่ จะ

ซึ่งไม่ใช่แค่ชุดนี้ชุดเดียวก็จะเป็นชุด

แล้วก็ชุด ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
โค้ชที่จบโปรไลเซ็นต์หลายคนเนี่ย
ที่เรียนโปรไลเซนส์ตรงคราวนี้
ก็หลายคนมีศักยภาพมากนะครับ
ค่ะอันดับหนึ่งเลยเป็นใครไปไม่ได้

เคยมีประสบการณ์การคุมทีมเยาวชนไทยอยู่แล้วด้วย